ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของการโกงเกี่ยวกับเรื่องของร้านทองนะคะ
ที่เราเคยเล่าไปก่อนหน้านี้ร้านทองย่านประชาอุทิศนะคะ
ร้านทองนี้เปิดมาเป็นสิบสิบปีแล้วก็เป็นร้านทองที่เปิดเช้ากว่าใครเขาเพื่อนในย่านนั้น
ผู้เสียหายโดนเหมือนเหมือนกันเบื้องต้นก็ประมาณสักสิบกว่ารายได้
สิบเอ็ด สิบสอง รายเนี่ยนะคะที่ไปแจ้งความเอาไว้ที่สนราชบุรณะ
ผู้เสียหายโดนเหมือนกันก็คือเอาทองไปจำนำปรากฏว่าพอจะนำเงินไปถ่ายทองคำคืน
เจ้าของร้านทองก็บ่ายเบี่ยงขอเลื่อนบ้างไม่สบายบ้างป่วยบ้าง
กุญแจไขเซฟไม่อยู่บ้าง บ่ายเบียงไปแบบเนี้ย
ผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยแต่มีผู้เสียหายบางคนที่เขาได้ทองคำคืนแล้ว
ก็คือนัดเจ้าของร้านเจ๊หมวยอะค่ะไปคืนทองคำกันที่สอนอราชบุรณะ
แต่ก็ยังมีบางส่วนที่เขายังไม่ได้คืนอะ บางคนก็นัดช่วงเวลานี้แหละ ใช่
เคยมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญคุณจอมขวัญคุยกับเจ๊หมวยผ่านทางโทรศัพท์
นัดในช่วงเวลาประมาณเนี่ยปลายเดือนพฤษภาคมเนี่ย
แต่ก็ยังโดนผลัดไปเรื่อยเขานัดอะผลัดไปมิถุนาแล้วค่ะ
นี่ยังไม่ได้อีกนะ พฤษภาเนี่ยยังไม่ได้ไปมิถุนาอีก
แล้วคราวนี้มีผู้เสียหายเพิ่มเติม
จากผู้เสียหายกลุ่มเดิมที่เราเล่าไปนะคะ
ทีนี้มีพฤติการในลักษณะของการออกเช็คแล้วเป็นเช็คเด้งด้วย
แล้วเช็คเด้งก็เป็นความผิดอาญาด้วยครับ
ไล่เรียงดูกันหน่อยนะคะมีหนึ่งในผู้เสียหายที่เป็นผู้เสียหายกลุ่มแรกนะคะ
นางสาวเอื้องฟ้าบุญบรรลุไปที่สอนอราชบุรณะค่ะไปร้องเรียนกับตำรวจอีกรอบหนึ่งนะคะ
เพราะว่าร้านทองย่านประชาอุทิศร้านนี้ยังไม่คืนทองคำให้เลย อ๋อนี่รอบแรกก็มาแล้ว
รอบแรกไปแล้วก็เลยไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็มารายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
นางสาวเอื้องฟ้าบอกว่านำทองคำมูลค่าน้ำหนักเนี่ยนะคะหนึ่งบาทไปฝากไว้ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
แล้วก็ไปถ่ายถอนคืนกลางเดือนพฤษภาคมก็คือกลางเดือนนี้
แต่ทางร้านไม่ให้คืนคือติดต่อทางร้านไม่ได้
แจ้งความเอาไว้สิบหกพฤษภาคมทางร้านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะคืนทองให้นะ
สิบเก้าพฤษภาคม สิบเก้าก็ไม่คืนอืม
เลื่อนอีกขอเป็นยี่สิบเก้าพฤษภาคมวันนี้สามสิบแล้วอะ
ครับยังไม่ได้คืนเลยอะค่ะร้านขอเลื่อนอีกเป็นสิบมิถุนายน
โอ้โหนางสาวเอื้องฟ้าคนนี้ก็เลยบอกว่าเอายังไงอะตกลงจะได้คืนไหมเนี่ย
เครียดแล้วอะเลยไปพบตำรวจอีกรอบนึงนะคะ
ตอนนี้เรายังคิดว่าทองเนี่ยของเราเนี่ยยังอยู่ไหมครับ
คิดว่าไม่อยู่กับเขาหรอกเพราะว่าถ้าอยู่กับเขาจริง
เขาต้องให้คนไปถ่ายเหมือนเหมือนเขาโกงเลยนะ
เหมือนไม่เชื่อเขาหรอกยังไงก็ต้องเอาคืนให้ได้
ก็ไม่อยากมีเรื่องมีอะไรกับเขาหรอกขอแค่แค่ว่า

จากนางสาวเอื้องฟ้าคนนี้นะคะล่าสุดมีผู้เสียหายอีกสองราย
ซึ่งเป็นรายใหม่ค่ะไปติดตามความคืบหน้าทางคดีจากทางตำรวจด้วยนะคะ
มีผู้ชายคนนี้ค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าบริษัทของเขาเนี่ย
ซื้อทองจากร้านนี้เพื่อนำไปจัดโปรโมชั่นร่วมกับสินค้าอื่น
เจ็ดแสนบาทนะคะครับแต่ได้ทองคำมาจริงจริง
แค่สี่แสนกว่าบาท อีกสามแสนไม่ได้ทองมา
ทางร้านบอกว่าไม่มีทองให้แต่เดี๋ยวจะคืนเงินให้
สุดท้ายทางร้านทองยอมรับสภาพหนี้จ่ายเงินคืนให้กับบริษัทของผู้ชายคนนี้ค่ะ
ครับแต่จ่ายคืนด้วยเช็คอืมแต่พอเขาเอาเช็คไปขึ้นเงิน
ปรากฏว่าเช็คเด้ง ไม่สามารถขึ้นเงินได้แม้แต่ครั้งเดียว
เรื่องนี้ตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะครับปีที่แล้วจนถึงทุกวันนี้
เงียบกริบเลยสามแสนบาทยังไม่ได้คืนเลยอะค่ะ
แล้วเขาก็มาเหมือนว่าเซ็นเซ็นรับสภาพหนี้ว่าเขาไม่มีส่วน
ว่าส่วนสามแสนเนี่ยเขาไม่มีไม่มีไม่มีทองเอามาให้เราละ
ก็ไม่สามารถชำระเงินได้เอาเช็คเข้าไปขึ้นก็เงินในบัญชีไม่พอจ่าย
อะไรประมาณนี้ครับตั้งแต่เดือนกุมภาเนี่ย
ก็จะมีพี่เขาจะไปหาที่ร้านประจำเลยก็จะอ้างว่าเออเดี๋ยวขอไปอะไร
สองวันนะสามวันนะเดี๋ยวจะเอาเงินสดเข้าไปให้
แลกเช็คที่มันเด้งออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เคย
แต่เขาก็เอาข้ออ้างพวกนี้มาอ้างคุณแม่ป่วยบ้าง
หลานประสบอุบัติเหตุบ้างนู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
แต่สิ่งที่เขาอ้างเรารู้หมดแล้วครับว่า มันไม่ใช่
เหตุผลพวกเนี้ยมันจะเกิดตั้งแต่ก่อนที่เอ่อ
ก่อนที่จะมาเซ็นรับสภาพหนี้ก่อนที่เขาจะยอมรับว่า
เขาไม่มีปัญญาจ่าย ไม่มีปัญญาเอาทองที่อีกสามแสนที่ที่เหลือเอามาให้เราเนี่ย
เออร้านนี้ก็อ้างไปเรื่อยเนอะ คือวันหนึ่งต้องอ้างกี่เจ้าเนี่ย ใช่
สารพัดเหตุผลจริง นะก็ก็วนเวียนคำอ้างไปเรื่อยในแต่ละคนเนี่ย
เรื่องเช็คเด้งเนี่ยไม่ได้มีแค่คนเดียวนะฮะค่ะนี่ยังมีอีกคนนึงนะครับ
คนนี้เป็นผู้หญิงนะฮะอายุห้าสิบหกปีนะครับซึ่งเล่าให้กับคุณสุดปรีดามหายศ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีฟัง บอกว่าเธอก็โดนกรณีเช็คเด้งนะครับ
โดยได้เช็คจากร้านทองร้านนี้ย่านประชาอุทิศเนี่ย
ได้มาสิบเจ็ดใบ นะนี่ฮะหลักถงหลักฐานมีหมด ค่ะ
เจ้าของร้านเอามาจ่ายหนี้ที่ยืมมาคือยืมเงินของผู้เสียหายคนนี้ไปทั้งสิ้นเนี่ย
หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสามพันบาทให้เช็คมาสิบเจ็ดใบ
สิบเจ็ดใบติดสปริงทุกใบฮะ โอ้โหเด้งดึงดึงดึงดึงเลยฮะ โอ้โห
สิบเจ็ดใบไม่ได้เลยครับไปขึ้นเงินเนี่ย
แต่ที่ให้ยืมเยอะขนาดนี้นะครับผู้เสียหายคนนี้บอกว่า
เพราะว่ารู้จักกับเจ้าของร้านทองครับเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ชั้นปฐม
รู้จักสนิทสนมกันมานานสี่สิบกว่าปี ย้อนไปเมื่อสักตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะฮะ ค่ะ
บอกว่าเจ้าของร้านทองโทรศัพท์มาขอยืมเงินเจ็ดแสนบาท
บอกว่าจะเอาไปซื้อทองมาขายที่ร้านก่อน ซึ่งเธอก็เห็นว่าเออเพื่อนกัน
คงจะเดือดร้อนหมุนเงินไม่ทันก็ไม่เป็นไรให้ยืมไป
หลังจากนั้นก็ยืมต่ออีกหลายรอบนะครับก็ให้นะฮะโอนให้
เพราะคิดว่าเป็นเพื่อนสนิทกันไม่น่าจะมีปัญหาไม่น่าจะทำกันได้นะครับ
ไม่ได้อ่าแล้วเวลาไปติดตามทวงคืนเนี่ยนะโทรไปนะอ่า
แล้วก็ไปเจอที่ร้านแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าเจ้าของร้านจะคืนเงินให้
ค่ะจนเจ้าหนี้บอกว่าอายที่จะทวงอะ อืม ใช่
ทวงจนตัวเองอายแทน จริง หัวอกเจ้าหนี้นะ คือ คือให้ยืม
จนหนึ่งล้านหกแสนกว่าบาททั้งไปที่ร้านทั้งโทรไปไม่เคยได้เลย
ไปบ่อยไปที่ร้านเนี่ยไปบ่อยจนอายฮะแล้วรู้สึกผิด รู้สึกผิด
ที่ต้องไปทวงเงินจากเพื่อนทวงแล้วทวงอีกก็เลยขอร้องเพื่อนว่า
เอาอย่างนี้ละกันทำเป็นสัญญาเงินกู้กันแล้วกัน
ทำสัญญากู้เงินกันอ่าแล้วทางเจ้าของร้านก็ทำสัญญากู้เงินและ
จ่ายเช็คมาให้เธอแต่เช็คมันเด้ง ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะ
แต่ที่แจ้งความเนี่ยผ่านไปเป็นปีแล้วนะ
เรื่องยังเงียบก็ไม่มีทีท่าว่าจะได้เงินคืน
จริงก่อนหน้านั้นดิฉันก็ไปที่ร้านเขาบ่อยนะ
บอกว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือไหม มาบอกปัญหาอะไรไหม
บอกถ้ามีอะไรดิฉันจะยอมช่วยเหลือนะเพราะว่าเงินอีกก้อนเนี่ย
คือคือบอกเขาว่าเป็นเงินเก็บดิฉันทั้งชีวิต ที่ช่วยเพื่อนก็เห็นเห็นเห็นแก่ความเป็นเพื่อน
ยังไงก็ ทยอยจ่ายมาเถอะไม่แต่ให้เขียนเช็คมาอย่างเงี้ย
มันก็ยังมาเด้งได้เรื่อยเขาก็เงียบเช็คเด้งเขาก็เงียบ
ทางตำรวจก็ ก็ไม่ไม่ไม่ไปถึงไหนก็จริงๆเนี่ยครั้งแรกเนี่ยถ้า
ถ้าจัดการเรื่องคดีดิฉันมานะว่า มามามาจับ คนคนนี้มาอะไรเงี้ย
มาสอบปากคำหรือมาจับกลุ่มอะไรเขาเนี่ยนะจะไม่ได้เกิดคดีหลังๆนี้มาเยอะแยะหรอก
ที่ดีหลังคงมาเกิดมาช่วงหลังเนี่ยเพราะฉันก็เกือบสองปีกันมาละ
อืมจริงจริงเหมือนที่คุณพี่ท่านนี้พูดถูกนะ ใช่
คือถ้าดำเนินคดีจับกลุ่มตั้งแต่แรกในคดีของคุณพี่เขาเกือบสองปีแล้วอะ
เขาก็จะไม่มีโอกาสมาก่อเหตุที่จะไปยักยอกทรัพย์ไปโกงทองอะไรคนอื่นเขาอีก
เพราะว่าเขาแจ้งความปีกว่าแล้วอะ ใช่ค่ะเกือบสองปีแล้วอะค่ะ
ทีนี้ก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วอย่างนี้ทำไมตำรวจถึงไม่ดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้สักที
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามเรื่องนี้กับผู้รู้เรื่องของข้อกฎหมายนะคะ
ไปคุยกับทนายความอืมทนายความก็ให้ข้อมูลว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ก็อยู่ที่ตำรวจนี่แหละ อยู่ที่การทำงานของตำรวจเลยอะค่ะ
นักข่าวของเราคุณสุปรีดามหายศนะคะเนี่ยค่ะ
ไปคุยกับทนายรัชพลศิริสาครประธานชมรมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม
ซึ่งเป็นคนที่พาผู้เสียหายทั้งหมดไปติดตามคดีนะคะทนายรัชพลบอกว่า
กระบวนการทั้งหมดอยู่ที่ตำรวจล้วนเลยค่ะว่าคดีจะคืบหรือจะไม่คืบหรือจะยังไง
ขึ้นอยู่กับตำรวจว่าจะดำเนินการหรือเปล่าวันนี้ก็เลยไปติดตามความคืบหน้า
เพราะผู้เสียหายหลายคนมากและความเสียหายที่เกิดขึ้นมันเยอะ
ไม่อยากจะให้เรื่องเงียบไปอีกบางคนคดีผ่านเป็นปีแล้วยังไม่ได้ของคืน
ยังไม่ได้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาเลยก็เลยอยากจะร้องให้ทางตำรวจ
สอนอราชบุรณะช่วยติดตามให้หน่อยทนายรัชพลก็เลยบอกว่า
หลังจากที่สอบถามข้อมูลจากพันธุ์ตำรวจโทบุญนำลบโลกา
รองผู้กำกับการสอบสวนสนราชบุรณะท่านรองผู้กำกับยืนยันว่า
จะมีการออกหมายเรียกไปยังเจ้าของร้านทองภายในวันนี้ค่ะ
คือคดีเนี่ยผมว่ามันไม่คืบมานานแล้วนะครับวันนี้ก็เลย
นำผู้เสียหายนะครับประมาณ สี่ถึงห้า คนนะครับ
มีทั้งคดีที่จำนำทองนะครับแล้วก็มีคดีเช็คด้วย
มาติดตามความคืบหน้าครับซึ่งล่าสุดเนี่ยครับ
ก็ได้คุยกับท่านบุญนำนะฮะ ท่านเป็นดูแลคดีนี้อยู่
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะออกหมายเรียกให้นะครับ
ก็ถือว่ามีความคืบหน้าอยู่พอสมควรครับผมถ้าออกหมายเรียกปุ๊บวันนี้ครับ
ก็ต้องให้ทางเจ้าของร้านทองเข้ามาพบพนักงานสอบสวนภายในเจ็ดวันนะฮะ
ถ้ายังไม่มาพบอีกก็ต้องดูว่าตำรวจจะทำไงต่อไป
โดยทางปฏิบัตินะส่วนใหญ่จะออกหมายเรียกสองครั้งถ้ายังไม่มาก็จะออกหมายจับครับ
เนี่ยค่ะก็รอคอยมาเป็นปีอะค่ะ
ตำรวจก็เนี่ยจะออกหมายเรียกให้ มันก็น่าคิดอะนะ
ว่าเนี่ยพอคนที่เขาทำลักษณะแบบนี้แล้วมันเหมือนกับว่า
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ฉันก็ยังอยู่ของฉันได้แบบเดิม
ไม่เห็นมีใครมาทำอะไรไม่ถูกจับไม่ถูกดำเนินคดีอะไรใช่
ทำไปเรื่อย ภาคภูมิแต่ว่าร้านทองยังปิดอยู่นะคะเนี่ยค่ะ
ปิดตั้งแต่วันที่มีข่าวที่คลิปแรกออกใช่ไหมแล้วก็เป็น ปิดมาตลอด
แล้วก็ไม่เคยเปิดอีกเลยนับตั้งแต่เป็นข่าวนะคะ
แต่ว่านักข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปหาเจ๊หมวย
ว่าเจ๊หมวยนี่แหละเป็นเจ้าของร้านแต่เจ๊หมวยก็ปฏิเสธนะ
บอกว่ามีหุ้นมีอะไรด้วยหลายคนอะไรแบบนี้นะ
ก็โทรไปคุยกับเจ๊หมวยนะคะเจ๊หมวยก็บอกว่าไม่ได้หนีไปไหน
อืมแต่ว่าณตอนนี้เอาทองออกมาจากตู้เซฟไม่ได้
ก็เลยเปิดร้านไม่ได้เจ๊หมวยบอกไม่สบายคอเคล็ด
เฝือกคอก็เลยไปเปิดตู้เซฟไม่ได้นึกออกมา
คือเดินไปเปิดตู้เซฟไม่ได้เพราะคอเคล็ดอยู่ อ๋อมันก็ไม่สามารถเอาทองมาออกมาวางขายได้
ใช่ค่ะตามภาพซ้ายมือเนี่ยค่ะก็คือเป็นภาพที่มาจากคลิปแรกที่เริ่มเรื่อง
ทำให้เรื่องนี้เป็นข่าวก็คือต้นเรื่องผู้เสียหายคือคุณพีรพัฒน์พาบัณฑิต
ทวงที่ร้านแล้วก็ไปทะเลาะไปต่อว่ากับพนักงานของร้านพนักงานของร้านจะอยู่อีกมุมหนึ่ง
แล้วก็เจ๊หมวยก็แอบอยู่ตรงนี้พนักงานของร้านที่เถียงกันด้วยเป็นเสื้อแดงเนี่ยค่ะ
หมวยก็อยู่ตรงนั้นแต่ไม่ยอมแสดงตัวไงว่าเป็นเจ้าของร้าน
แต่ใครเห็นคลิปก็บอกว่าเสื้อเทานั่นแหละเจ๊หมวย
ใช่ค่ะคือได้คุยกับคุณพีรพัฒน์มาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญน่ะนะคะ
ก่อนรายการเราคุณพิรพัฒน์บอกว่ารวมแล้วเนี่ยผู้เสียหายทั้งหมดจากเหตุการณ์นี้
ถ้านับรวมหมดนะทั้งคนที่ได้ทองคืนแล้วด้วยและคนที่ยังไม่ได้ทองคืนนะคะสิบสองคน
คุณพีรพัฒน์บอกว่ามีข้อมูลมาว่าเจ๊หมวยเจ้าของร้านเนี่ยค่ะ
เขาก็น่าสงสารเหมือนกันนะคุณพิรพัฒน์บอกเองนะ
เพราะว่าเจ๊หมวยเนี่ยก่อนหน้านี้ร้านทองโดนปล้น แล้วก็เสียหายไปเยอะไม่มีสตังค์ ครับ
แล้วหลังจากนั้นน้องชายประสบอุบัติเหตุ แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อืม
ก็นอนอยู่ในร้านทองนี่แหละ เจ๊หมวยก็เลยเหมือนกับช็อต อืม
ก็เลยเอาทองที่คนไปจำนำเนี่ยไปจำนำต่ออีกทอดนึง
ก็หมุนไปอย่างนี้ หมุนไปเรื่อย นี่คือปัญหาของเจ๊หมวย
คุณพีรพัฒน์บอกว่าคนก็ถามเขาเหมือนกันนะว่าสงสารเจ้าของร้านทองไหมล่ะ
เจ้าของร้านทองเขาก็น่าสงสารเหมือนกันนะ
แต่คุณพีรพัฒน์บอกว่าในฐานะที่เป็นผู้รวบรวมผู้เสียหายจากเหตุการณ์นี้ทั้งหมด
ผู้เสียหายทุกคนก็น่าสงสารไม่แพ้กันค่ะ

แล้วการแก้ปัญหาแบบนี้มันไม่ใช่ไงใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่คือปัญหาของตัวเราแต่เราไปเอาปัญหาตัวเราไปเพิ่มปัญหาให้กับคนอื่นในสังคมอันนี้มันไม่ได้